ต้องบอกว่าโรงรับจำนำนั้นเป็นที่พึ่งอย่างดี
ให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองในการนำสินค้าไปฝากเอาไว้

ว่าปีนี้มีความต้องการใช้เงินสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ

รวมทั้งเรื่องของสถาบันการเงินเองก็มีการมาลุกตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ติดตามบริการได้กับรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
คักไปด้วยบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง
นำทรัพย์สินมาจำนำในช่วงใกล้เปิดเทอม
เพราะต้องใช้กำลังทรัพย์มากกว่าปกติ เพื่อเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน
เทอม โดยมียอดจำนำเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สองหมื่น บาท ทองรูปพรรณค่ะ คือทรัพย์สินที่กลุ่มผู้ปกครอง
นำมาจำนำมากที่สุดในช่วงก่อนการเปิดเทอมนี้ค่ะ
จะมีการซีลพลาสติกอย่างดี เพื่อให้ลูกค้านะคะมั่นใจได้ว่า
วันแรกที่มามาในสภาพไหน วันกลับออกไปก็ต้องคงสภาพนั้นค่ะ
ความต้องการเงินสดของผู้ปกครองในปีนี้

เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัว
จึงได้เตรียมเงินรองรับในช่วงเปิดเทอมสาขาละ ห้าสิบ ล้านบาท
รวมทั้งหมด สามสิบสอง สาขา มีเงินหมุนเวียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความต้องการที่มากกว่านั้น
เราก็สามารถที่จะเพิ่มวงเงินได้ให้เพียงพอครับ
จะเพิ่มเป็น สองพัน ล้านหรืออะไรเราก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ทันทีครับ
ส่วนใหญ่แล้วการแข่งขันก็จะเน้นกันที่การให้ราคา
ประเมินราคาทรัพย์ที่สูงที่สุด
แล้วก็ความหลากหลายในการรับทรัพย์จำนำ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเน้นก็คือ
เรื่องการให้บริการและก็การดูแลรักษาทรัพย์ครับ
ขณะเดียวกันการเติบโตของสินเชื่อเงินด่วน

หรือแม้แต่สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์
ยังออกโปรโมชั่นเข้ามาเบียดตลาดคนร้อนเงินมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันค่ะ
อย่างรถแลกเงินของธนาคารธนชาติ

ให้ลูกค้าที่สมัครสินเชื่อในช่วงนี้
จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
เพื่อเป็นอีกทางเลือกของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอม

วงเงินสูงที่สุดอยู่แล้ว นะครับ

เทียบกับสินเชื่อส่วนบุคคลทุกประเภทที่มีอยู่ในตลาด
แม้สถาบันการเงินหลายแห่ง
เริ่มหันมาลุกตลาดสินเชื่อช่วงเปิดเทอมมากขึ้น
เช่นเดียวกับตลาดโรงรับจำนำเอง
ที่มีการแข่งขันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
แต่กลุ่มเป้าหมายก็ยังแตกต่าง
เนื่องจากโรงรับจำนำและบัตรกดเงินสด
ลูกค้าที่ต้องการใช้วงเงินไม่สูงมากนัก

จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเงินสด
เป็นหลักแสนบาทขึ้นไปมากกว่า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน